ว่าข้างหลังนี้ก็คือหนึ่งในข่าวที่คุณผู้ชมสนใจแน่นอนครับ
ไขคดีฆ่าต่อเนื่องแอมไซยานายฮะ
คุณผู้ชมครับ คดีวางยาเหยื่อเนี่ยนะ ที่เกี่ยวข้องกับนางสาวแอมเนี่ย
ตอนนี้ต้องพูดแบบนี้สิบสามกรณีสิบสองศพ
กรณีสิบสองศพนะนะครับ
เพราะยังไงอะเพราะว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านบอกว่ามันมีเข้ามาใหม่อีกสองกรณีครับคุณผู้ชม

ใช่แล้วก็ต้องบอกนะว่าไอ้สิ่งที่เราจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ย
อันนี้คือเกี่ยวข้องกับสายนายนะ

เป็นสิบสามกรณีสิบสองศพรอดชีวิตหนึ่งคน

ผู้รอดชีวิตต้องรีบไปคุยคือนางสาวการติมาหรือว่าคุณปลา
เธอไปให้ปากคำกับบิ๊กโจ๊กเลย

สโมสรตำรวจเลยนางสาวปลาเล่าเหตุการณ์บอกว่า
เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพัน

เนี่ยนัดหนูกินข้าวในห้างที่กาญจนบุรี

ก็เลยเอายาแก้ไอแบบแคปซูลมาให้

รักษาอาการไอเรื้อรังจากโควิดนะเธอ
ปลานี่ฉันเอามาให้ยาดี

มือครับมือเท้าชาหายใจไม่ออก

ซึ่งขณะนั้นปลาอยู่คนเดียว
เพราะแอมเนี่ยครับมีธุระขอตัวออกไปก่อน ค่ะ

สามีเห็นอาการไม่ดีกดหนึ่งหกหกเก้าเรียกเลยครับ
เรียกนะฮะการแพทย์ฉุกเฉินเลย

ว่าต้องรีบโทรแจ้งเลยนะจะได้แบบมีคนมาช่วยอะ
พอไปถึงห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล

หัวใจหยุดเต้นเลยครับหมอต้องรีบปั๊มหัวใจขึ้นมาครับ
หมอสงสัยอาการถามว่ากินยาอะไรเข้าไป
ขอดูตัวยาหน่อยเธอบอกเธอไม่มียาในมือ
หมอก็เลยให้น้ำเกลือแล้วก็ขับสารพิษออกทางปัสสาวะ
ทำให้เธอมีอาการดีขึ้นคุณผู้ชมครับ
ตลอดเวลาที่เธออยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
โอ้โหคนเอายามาให้ที่หวังดีนะครับ

ไม่เคยมาเยี่ยมมาหามาดูแล
มาเป็นห่วงเหมือนตอนที่เอายามาให้เลย

นั่นแหละแหมอยากจะเห็นเม็ดยาจริง

นางสาวปลาบอกรู้จักกับแอมเพราะเป็นเมียของรองภูมิกับ
หกปีที่รู้จักกันนะคุณผู้ชมนะ
คือเรียกแอมว่าคุณนายตลอดเลย ก่อนหน้านี้เคยถูกชักชวนให้เล่นแชร์วงเดียวกับผู้กองนุ้ยด้วยนะ อืม
แต่พอผู้กองนุ้ยเสียไปแล้วเนี่ยแอมบอกว่าไม่เอายกเลิกแล้ววงแชร์
เพราะรู้สึกไม่ค่อยดีจากนั้นก็มีการโอนเงินคืนให้
แล้วเปลี่ยนจากการเล่นแชร์มาเป็นเธอขอยืมสองแสนห้าดิ นะครับ
ขอยืมเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทซึ่งขณะนั้นนะเธอได้คืนมาเพียง หกหมื่น บาทเท่านั้นคุณผู้ชม
ตอนแรกปลาก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะกับอาการที่เธอเป็นกระทั่งเป็นข่าวเอามือทาบอก
เอามือทาบอกสงสัยอะไรล่ะคุณปลา
ก็คือก่อนหน้านั้นคือน้องเขาจะเอายาพวกยาสมุนไพรอะไรพวกนี้มาให้กินอยู่แล้วพวก
หลังจากที่กินเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปกินข้าวกันต่อ น้องก็ขอตัว
ว่าเดี๋ยวไปซื้อของก่อนซื้อของซื้อของให้ลูก

จอดรถเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ

น้องเขาก็บอกว่าพี่ปาหนูอะ

คือ หวุดหวิดอะนี่ผมขนลุกแทนเธอเลยนะ
เดี๋ยวนะพี่กำลังจะบอกว่าหุดหวิดแต่ว่าไม่ใช่ปลาเมื่อกี้เหรอ

ก็ในเมื่อพี่บอกว่าตายสิบสองรอดหนึ่ง
แล้วนี่พี่กำลังจะเล่ารอดอีกอีกหนึ่งเหรอ?
อันนั้นน่ะที่น้ำแข็งพูดเมื่อกี้นะคุณผู้ชมนะ

แต่คนนี้ยังไม่ถูกวางยาวเพราะเธอเอ๊ะซะก่อน
แสดงว่าเคสที่พี่เบิร์ตจะเล่าเนี่ยก็เชื่อมโยงกับแอม
เกี่ยวกับเรื่องเงินแต่ยังไม่โดนวางยา

เป็นตำรวจหญิงครับเป็นรองผู้กำกับหญิง
เกือบจะโดนวางยาทำไมเกือบอะ
เธอเนี่ยรู้จักกับแอมเพราะอยู่ในแวดวงภรรยาตำรวจไง

แรกแรกแอมทำดีพยายามตีซีตีสนิท
นะไปช่วยเหลือเพื่อนในกลุ่มทำให้ตายใจ
ยืมสองแสนสิแอมขอยืมสองแสนบาทคุณผู้ชมฮะ
เธอก็ให้ยืมแอมให้คืนมาครึ่งหนึ่งแสนห้า
จากนั้นแอมชวนเธอโอ้โหคุณผู้ชม น้ำแข็ง
เธอไปทำบุญปล่อยปลากับเราไหมล่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะแล้วชวนไปมูต่าง

ชวนดูดวงแต่เธอไม่ไปเพราะอะไรรู้ไหม

คือสองคนแล้วเธอคือแอมชวนในแบบที่คิดว่า
หนึ่งตัวเองชอบสองผู้หญิงทุกคนชอบ
เรื่องมูเรื่องดวงเธอไม่เชื่อเรื่องดวง

แล้วไม่ชอบตื่นเช้าฉันไม่ชอบตื่นเช้าไปทำบุญ
โอ้โหคุณผู้ชมรอดอย่างหุดหวิด
จนเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาเธอก็เริ่มทวงเงินที่เหลือแล้วไหมอีกแสนห้าแต่
แอมก็แบบเริ่มลบเล้าไปปล่อยปลากันไปปล่อยปลากัน
ไปทำบุญกัน ไปเสริมดวงกันประมาณอย่างเนี้ย
เธอบอกเธอไม่ไปยืนยันว่าต้องการแค่เงินคืนเท่านั้น
เชื่อว่าแอมผู้หญิงคนนี้พูดนะ
ตำรวจหญิงคนนี้พูดนะบอกว่าเชื่อว่าแอมก่อเหตุกับก้อย
อาจจะเอาเงินมาโปะหนี้ก็เป็นได้ครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือความคืบหน้าเมื่อวานนี้ครับที่มีกรณีเพิ่มเข้ามาครับ อืม
ทีนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูค่ะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยนะ
ตำรวจก็นำตัวแอมคนนี้ค่ะชุดชมพูอ่อนเนี่ยนะไป
ขออำนาจศาลฝากขังแล้วก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวาน
ก็ต้องค่อยไล่เรียงนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยศาลเองท่านก็พิเคราะห์
ตามคำฟ้องของพนักงานสอบสวนแล้วก็ระบุพฤติการของแอมวัยสามสิบหกปี
เท้าแชร์คนนี้เนี่ยว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
หรือว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีการออกอุบายนัดหมายให้ก้อย
อันนี้เคสก้อยนะก้อยที่เป็นข่าวตอนแรกเลยค่ะ
ก้อยเนี่ยไปพบที่หมู่บ้านจะได้พาก้อยไปฆ่าแล้วก็เอาทรัพย์สิน
แล้วระหว่างที่ก้อยกับแอมอยู่ในรถเนี่ยแอมน่ะนำสารพิษ
สายนายใส่ในอาหารหรือว่าเครื่องดื่ม
ให้กับก้อยได้ดื่มกินคือมีเจตนาฆ่า
ทีนี้พอทั้งคู่ไปทำบุญปล่อยปลากัน
ริมแม่น้ำกลองที่ราชบุรีเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราเห็นนะนะ
ว่าไปปล่อยปลาเนี่ย ปรากฏว่าก้อยหมดสติแล้วก็ล้มลง
ซึ่งตอนนั้นตัวแอมเองก็ไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือ
แล้วตอนหลังไงที่เธอออกมาบอกสาเหตุที่ไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือ
คือเธอท้องอยู่ แล้วก็ เดินเหินไม่ถนัด อ่า ใช่
อันนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งจากทนายของแอมที่บอกมาด้วยนะคะ
แล้วพอหลังจากที่ก้อยตายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปชนะสูตรดู
ปรากฏว่าเจอสารสายนายในร่างกายของก้อยในศพของก้อย
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุเหตุการณ์ที่ก้อยเสียชีวิตเนี่ยคือวันที่สิบสี่เม ษา ครับ
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมวันที่สิบหกเมษาแอมเองเนี่ยนะ
แล้วในถุงดำเนี่ยยังมีของอื่นๆอีกค่ะ มีอะไรล่ะ มีพวกกรอบป้ายทะเบียน มีบัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็มีเอก
สารการเสียชีวิตของในแด้ที่เป็นอดีตสามีแด้เนี่ยตายเมื่อสิบสองเมษานะ
ครับเอาใส่ถุงดำเสร็จแล้วปั๊บผูกถุงดำไปให้กับวัยรุ่น
แล้วจ้างวัยรุ่นห้าร้อยบาทบอกว่าน้อง เอาไอ้อันนี้อย่าแกะดูนะ
เอาอันนี้ไปฝังให้พี่ทีพี่ให้ตังค์ห้าร้อยทีนี้หลังจากนั้นน่ะ
คุณผู้ชมพอมาเป็นข่าวเป็นคราวมาเนี่ยนะ แอมติดต่อวัยรุ่นกลุ่มเดิมนะ ร้อนกว่าตัวผมอีก
บอกว่าน้องไอ้ที่พี่บอกว่าให้เอาถุงดำไปฝัง
น้องเอาถุงดำมาคืนพี่นะเดี๋ยวพี่ให้อีกหมื่นนึง เออ อืม
แต่ทีเนี้ย วัยรุ่นกลุ่มนั้นนะก็ตามข่าวแล้วก็เลยกังวลว่าแบบเฮ้ย
ฉันจะเป็นอะไรไหมเนาะ ฉันจะมีส่วนเกี่ยวข้องไหมเนาะ อ๋อ
วัยรุ่นก็เลยเอาถุงดำนั้นไปให้ตำรวจแล้วตำรวจก็เลยเจอสายนายในถุงดำนี่ไง
อันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่มันเป็นข้อมูลออกมา
แล้วก็เลยยึดสายนายยึดเอกสารอะไรต่างของนายแด้อดีตสามีได้
พนักงานสอบสวนก็จะต้องมีการสอบปากคำพยานเพิ่มเติม
ก็ขอคัดค้านการประกันตัวนะคะเพราะว่าอะไรล่ะ
เพราะว่าตัวแอมเองเนี่ยมีอดีตสามีที่เป็นตำรวจ
ก็อาจจะเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
สารอนุญาตให้ฝากขังพร้อมส่งเข้าทันทสถานหญิงกลาง
โดยไม่ได้มีญาติหรือว่าทนายความขอยื่นประกัน
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีสื่อติดต่อทนายไปเหมือนกันนะ
ทนายของแอมเองยังบอกเลยบอกว่าไม่ได้ยื่นประกันตัวเพราะอะไร
เพราะเคสแบบนี้เดี๋ยวจะคิดว่าแอมออกมาแล้วเดี๋ยวจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
งั้นทำให้เต็มที่เลยเลยไม่ประกันตัวแอมนะคะ
คุณผู้ชมดูเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับเหยื่ออีกหน่อยนึงละกัน ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยคนที่ออกมาเปิดข้อมูลเนี่ยคือ
นายระพีชำนาญเรือเป็นเหมือนกับพี่ชายคนสนิทของก้อยที่เสียชีวิตไปค่ะ
ตัวนายระพีคนนี้นะเขาตั้งข้อสงสัยรวมถึงเขาเนี่ยเป็นคนที่รวบรวม
ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อหลายคนแล้วเขาก็บอกบอกว่าเนี่ยพาครอบครัว
นางจันทรัศน์วงไกรศิลป์หรือว่าจุ๋มอันนี้ค่ะ จุ๋มอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตนะ
เสียชีวิตเมื่อเดือนสิงหาคมที่จังหวัดเพชรชบุรีก็เอาครอบครัวของจุ๋มจันทรัตน์เนี่ยนะคะ
ไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่ง สามีของจุ๋มนะเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าจุ๋มน่ะรู้จักกับแอนผ่านทางกลุ่มเพื่อนในทีมประกันชีวิตที่ราชบุรีนะ
แล้วก็มาร่วมกันทำธุรกิจเป็นธุรกิจปล่อยเงินกู้อะไอ้ วันที่เกิดเหตุอะ อ่า
จุ๋มอะแอมเขานัดจุ๋มไปเจอที่ปั๊มน้ำมันแล้วพอขากลับบ้านอะ
จู่จุ๋มก็มีอาการอาการของจุ๋มคืออะไรคะอาการก็ลักษณะคล้ายกันเลย
คือหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกตัวเขียวช้ำมีเลือดมีน้ำลายไหลออกจากปาก
หลังจากนั้นก็เสียชีวิตที่บ้านพักที่ชะอำจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
หมอบอกว่ากรณีของจุ๋มจันทรัฐเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าหัวใจล้มเหลว
แล้วตอนแรกนะสามีของจุ๋มยังไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายนะ
เพราะว่าสามีบอกว่าคิดว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสุขภาพของภรรยาเอง ใช่บ่นมาหลายวันแบบนี้แต่ว่าพอมาเห็นข่าวเนี่ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยจุ๋มก็รู้จักแอมแล้วจุ๋มมาตายงั้นแปลว่าจุ๋มน่าจะ ที่บ่นปวดหัวมาหลายวัน
เชื่อมโยงอะไรบางอย่างหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้แอมก็เคยยืมตังค์จุ๋มเหมือนกันยืมเจ็ดหมื่นเอาไปปล่อยกู้ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ได้เงินคืนนะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะ
คุณจุ๋มจันทรัฐเนี่ยที่ญาติมาเปิดเผย
คุณจุ๋มเนี่ยเสียชีวิตเมื่อสิงหาคมปีที่แล้ว
ค่ะ เรื่องของญาติของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วคุณผู้ชมฟังทางนี้นะ
ถ้าคุณผู้ชมนะครับที่เป็นญาติแล้วรู้ว่า
มีความเชื่อมโยงกับแอม การตายของญาติท่าน ครับ
บิ๊กโจ๊กบอกแล้วเผาไปแล้วไม่เป็นไร มาให้ปากคำเออ
ใช่ไปที่นี่ไงสโมสรตำรวจได้เลย
ทุกข้อมูลมันเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ยังไงระเบิร์ต
เป็นประโยชน์ที่จะทำให้ศาลท่านดูความเชื่อมโยง
แล้วอาจจะเชื่อได้ว่าทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับผู้ก่อเหตุ

โจ๊กบอกว่าผมจะเป็นคนสอบปากคำเอง
ขอให้มาหาผมเถอะถ้าเกิดว่าญาติคนไหนที่ตายไปแล้ว
แล้วคิดว่าจะเกี่ยวข้องกับแอมนะคะ

ไปแล้วนี่ไม่เป็นไรท่านมีพยานเอาพยานมาให้ปากคำ

แล้วเรื่องราวนี้คุณผู้ชมคนหนึ่งที่มีส่วนสำคัญอย่างมาก
แล้วรวบรวมข้อมูลคือพี่ระพีที่เมื่อกี้พี่น้ำแข็งพูดถึง
ระพีเนี่ยก็ถือว่าเป็นพี่ชายคนสนิทของคุณก้อย

พี่ระพีเขามาเปิดเผยเป็นคลิปเสียงการสนทนา
หลังจากคุณก้อยเนี่ยเสียชีวิตไปครับ
ใจความสำคัญอยู่ตรงที่ แอมเนี่ยนะ
นางสาวแอมเนี่ยอ้างว่าเธอไม่ได้เอาของมีค่าอะไรของก้อยไปนะ
ที่เอาไปมันมีแต่ของอะไรที่ไม่ได้มีค่า
ถ้ามันเป็นของมีค่าเธอคงเอามาคืนแล้วล่ะ
แล้วแอมเนี่ยเอาทรัพย์สินของก้อยไปทิ้งบ่อขยะแล้ว
หลังเกิดเรื่องแอมอ้างนะว่าพยายามไปตามหาทรัพย์สินของก้อยคืนมา
จะเอามาคืนแต่หาเท่าไหร่หาไม่เจอ
แล้วระหว่างที่คุย ระหว่างที่พี่ระพีคุยกับแอม
แอมมีการสะอื้นไปด้วยแต่พี่ระพีเชื่อว่า
ที่แอมพูดมาทั้งหมดโกหกครับ
กระเป๋าเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าแอมลักทรัพย์ของก้อยไปจริงๆอะ แอมถ้าเกิดแอมเอาไปจริงๆแอมก็จะเอาคืนเลยพี่เพราะแอมไม่ได้อยากเป็นคดีแอมก็กำลังท้องอยู่
จะรู้สึกว่าเออพี่ระพีแกดูนิ่งนะครับเออ
คือพี่ระพีเนี่ยพยายามโน้มน้าวให้แอมพูดความจริงออกมา ใช่
ความจริงเป็นยังไงพูดออกมายังไงก็หนีไม่พ้น
แต่นางสาวแอมก็ตีบทเศร้า พูดไปสะอื้นไปร้องห่มร้องไห้
บอกว่าไม่ได้อยากให้เป็นคดีไม่อยากให้ใครเดือดร้อน
เหยื่ออีกคนของแอมที่อยู่กำแพงเพชร เฮ้ย
อุดรนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีกาญจนบุรีนี่ไปกำแพงเพชรแล้วเหรอ ครับ
เหยื่อที่กำแพงเพชรแม่ของเหยื่อบอกว่าลูกสาวตาย
ตายหลังเจอแอมวันเดียวครับโอ้แล้วเจอกันยังไงล่ะแม่
ทีมข่าวได้รับการเปิดเผยจากนะครับ นางรัตดาขาวอินอายุ หกสิบสี่ ปี
ชาวบ้านที่ตะบนนาบ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
แม่เชื่อว่าการตายปริศนาของลูกสาวเมื่อเจ็ดปีก่อนย้อนไป
น่าจะเกี่ยวข้องกับแอมด้วยยังไงแม่
แม่เล่าบอกว่าลูกสาวชื่อนางสาวมณฑาทิพย์ขาวอิน
หรือว่าทรายอายุสามสิบเจ็ด เสียชีวิตไปเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพัน
ที่กรุงเทพมหานครหมอระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิต
ด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
พี่เบิร์ตถ้าเกิดว่าพี่เบิร์ตพูดแบบนี้นี่แปลว่า
ลูกสาวแม่ที่ตายคนนี้ไม่ได้อยู่ในวงสิบสองคนอะไรตอนแรกเลยนะ
จะบวกเข้าไปเพิ่มหรือเปล่าน่าจะอยู่ในวงประชุมพรุ่งนี้แหละน้ำแข็ง
นี่ไงเออเอาเล่าเรื่องนี้ยังไงคะเรื่อง
แม่บอกลูกสาวใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพมหานคร
สนิทสนมกับแอมถือเป็นเพื่อนสนิทกันชอบทำบุญเข้าล็อก
ชอบทำบุญก็จะมีแอมไปด้วยทุกครั้ง
ตลอดระยะเวลาที่คบหากันเป็นเพื่อนลูกสาว
จะคอยช่วยเหลือแอมในทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่อง

ถูกต้องดอม แอมเนี่ยมักจะยืมเงินลูกสาว

แอมมักจะยืมเงินลูกสาวตลอดเวลา

แล้วคือไม่มีการทวงไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
เขาสนิทกันไงเห็นไหมคำว่าสนิทกันตรงเบอร์เลอร์เลยนะ

สนิทกันเพราะอะไรเรื่องทำบุญ
แล้วก็นำมาซึ่งการยืมเงินกัน
แม่เล่าต่อบอกก่อนลูกสาวจะตาย
ไปอยู่กับสามีที่ต่างประเทศประมาณสามปี

แอมยังอาสาไปรับที่สนามบินเลยนะ
แล้วพาไปส่งที่คอนโดมิเนียมย่านสุขุมวิทย์
แล้วขาดการติดต่อกันไปสักสองสามวันได้ไหม
จู่คุณแม่โอ้โหตำรวจโทรมา
โทรมาลูกแม่ตายแล้วนะ ค่ะ
ลูกแม่ตายแล้วนะสภาพศพน้ำลายฟูมปาก
แล้วมีเลือดออกจากปากครับคุณผู้ชม

จนกระทั่งถึงเผานะถึงชาปนกิจอะ

แล้วไอ้ที่สนิทกันตัวโตที่พี่ว่าคืออะไรอะ

นั่นแหละนั่นแหละคือพฤติกรรมน่าสงสัยแหละ
หลังจากเสร็จงานศพของลูกสาวนะครับเธอเนี่ยนะครับก็

อ้างว่าสามีของลูกสาวน่ะ

แล้วก็ตัดสายทิ้งไปเลยฟังแม่อีกที
พองานศพเสร็จเอา
สมุดที่อยู่ในเซฟประตูเซฟอะนะ

มั่นใจว่าเขา ว่าเขาทำ มั่นใจ

คุณแม่บอกลูกสาวมักจะเล่าให้ฟังนะ

แบบว่าเป็นคนมีจิตใจบุญนะครับ

พี่เลี้ยงเอง เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองดอม เลี้ยงข้าวเออ

ลูกสาวยังเคยเล่าด้วยว่าเล่นแชร์ด้วยกัน

ไม่ลงทุนด้วยแชร์ก็ยืมตังค์กัน นะครับ เออ

จากวันนั้นจนถึงวันนี้แม่คาใจมาตลอด
ลูกสาวเสียชีวิตมาเจ็ดปีแล้ว
กระทั่งมารู้ข่าวเนี่ยดูสีหน้าคุณแม่
ว่าแอมถูกจับดำเนินคดีเนี่ยนะครับ
แล้วเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
คล้ายกับลูกสาวของแม่เลย
ทุกรายใกล้ชิดกับแอมแล้วมาจบชีวิตแบบฉับพลันทุกราย

แม่บอกว่าแอมให้ลูกสาวเนี่ย
นะให้เป็นผู้จัดการมรดกบ้านสองหลังเงินอีกจำนวนนึง

ซึ่งแอมเนี่ยได้มรดกเป็นล้าน
โอ้โห จากความสนิทกันนี่จนเซ็นแบบ
ให้เป็นผู้จัดการมรดกแต่งานศพเขาไม่ไปเนี่ยนะ
นี่แหละนี่แหละคุณผู้ชมฮะมันต้องตามไป
การเสียชีวิตของลูกแม่เนี่ยแอมบอกว่าเสียนะฮะ
บอกว่าเสียเพราะว่าไปทำศัลยกรรมไง
คือหมายถึงลูกแม่ไปทำศัลยกรรมมาก็เลยเสียชีวิต
แล้วสามีชาวต่างชาติของลูกแม่เนี่ย
เพิ่งจะโอนเงินมาให้ห้าสิบล้านบาท
จากนั้นไม่นานลูกสาวก็เสียชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

อันนี้คุณแม่เล่านะคุณแม่เล่านะ

มันไปกันใหญ่นะข้ามจังหวัดไปไปทั่วหมดแล้ว
ไม่ใช่แค่อยู่แถวเมืองกาลราชบุรีนครปฐมแล้วนะ

นี่คุณผู้ชมฟังแล้วแบบอยากฟังต่อยาวเลยใช่ไหม

คือคนอยากรู้ว่าสายนายเนี่ย

ถูกต้องแล้วยังมีเรื่องวงแชร์

เดี๋ยวกลับมาตามทั้งหมดได้ในข่าวเช้าหัวเขียว